ทีนี้ทางด้านหน่วยงานก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ก็มีการสั่งหน่วยงานในพื้นที่เลย
ให้ไปจับตาไปเฝ้าระวังเรื่องเกี่ยวกับการเผาป่า
เพราะว่านี่ค่ะคือหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องค่าหมอกควัน
แล้วก็ฝุ่นละอองขนาดนี้อยู่นะคะที่ภาคเหนือนั่นเอง
ทีนี้เราไปดูกันหน่อยค่ะนายกฤษฎาบุญราช
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็มีการเปิดเผยนะคะ
ว่าได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเนี่ย
ทั้งระดับจังหวัดระดับท้องถิ่น
ตั้งเป็นชุดปฏิบัติการประจำเพื่อป้องกัน
แล้วก็เฝ้าระวังการเผาเศษซากพืชวัชพืช
แล้วก็วัสดุต่างทางการเกษตร
โดยให้สำนักงานเกษตรอำเภอเป็นชุดปฏิบัติการประจำพื้นที่
เพื่อที่จะปฏิบัติการออกตรวจนะคะ
รวมถึงยังมีเครือข่ายของอาสาสมัครเกษตรตำบล
เป็นหน่วยเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันในพื้นที่ทำการเกษตร
พร้อมทั้งให้สำนักงานเกษตรและสหกรณ์
ส่งเจ้าหน้าที่ไปร่วมปฏิบัติการ
อย่างเช่นเจ้าหน้าที่จากหน่วยชลประธาน
เจ้าหน้าที่จากพัฒนาที่ดินแล้วก็ประสุทธิ์

ก็ถือว่าเป็นการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาไฟป่า
รวมถึงเป็นการลดผลกระทบจากปัญหาหมอกควัน

มีผลต่อสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือนะคะ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมทางกรมอุตุนิยมวิทยา
ก็มีการคาดการณ์ว่าตั้งแต่วันนี้
จนถึงวันที่สี่เมษายน

และจะเกิดการสะสมของค่าฝุ่นละอองรวมถึงหมอกควัน
แม้ว่าจะมีลมมีฝนมาบ้าง

ช่วยพัดฝุ่นละอองแล้วก็หมอกควันออกไปจากพื้นที่ภาคเหนือได้ ปัญหานี้จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัย แล้วก็การใช้ชีวิตของประชาชนเป็นวงกว้างนะคะ รวมถึงจะส่งผลต่อสิ่งแวดล้อม
สร้างความเสียหายต่อการเดินทางการท่องเที่ยว
ทำให้ประเทศไทยอาจจะต้องสูญเสียรายได้นะคะ
คุณผู้ชมส่งมาเลยตอนนี้เชียงใหม่ฝุ่นเยอะมากครับ

แล้วก็เรื่องของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ในการอาสาออกไปดับไฟป่านะฮะ
ก็เกิดเหตุสลดขึ้นเมื่อคืนนี้คุณ

นายอาโละอาซังกู่ซึ่งเป็นอาสาสมัครดับไฟป่า
อายุหกสิบสองปีชาวตำบลแม่สลองนอก
ที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงของจังหวัดเชียงรายเนี่ยนะครับ
ก็ปรากฏว่าเสียชีวิต
เพราะว่าไปพลัดตกเขานะครับ
ตกเขาที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงนี่แหละครับ
แล้วก็หลังจากไปช่วยดับไฟบริเวณหมู่บ้านป่าคาสุขใจ
ทีนี้เจ้าหน้าที่คนอื่นก็ต้องเข้าไปกู้ศพ
แล้วก็เร่งนำร่างของผู้เสียชีวิตคือนายอาโละเนี่ยนะครับ

ก็ขอขอบคุณในการทำหน้าที่สละชีพเพื่อหน้าที่จริงนะครับ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของนายอาโละอาสังกูด้วยนะครับ